อะไปต่อกันที่ชนบุรีปาร์ตี้วันเกิดมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้อยู่กันสามสิบหกชีวิตนะคะตำรวจบุกเข้าไปจับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งความมานี่ค่ะตอนแรกก็กลัวว่าโอ้โห
มารวมตัวจัดปาร์ตี้วันเกิดแบบนี้อะชนบุรีก็ยังเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวอยู่เนาะ
เรื่องการแพร่ระบาดเดี๋ยวมันจะมีโควงโควิดเกิดขึ้นปรากฏ
อ้าวปาร์ตี้ยาเสพติดจ้า วันเกิดไปด้วยยาเสพติดไปด้วย
สนุกอะไรมีครบเลยนะคะเป็นวิลล่าหรูนะคะ
ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพห้วยใหญ่ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองเข้าทลายมานะคะ
เขาบอกว่ามีวัยรุ่นมาเช่าพื้นที่ภูวิลล่าสองหลัง
ฉลองวันเกิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ชาวบ้านเขาก็เลยร้องเรียนบอกว่า
เดี๋ยวมันจะมีการแพร่โควิดสิบเก้าไหม
นี่มันอยู่ในมาตรการป้องกันห้ามชุมนุมรวมตัวกันนะ
แล้วปรากฏว่าพอตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยกลุ่มนึงดื่มเหล้ากันอยู่
อีกกลุ่มนึงเล่นน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำ อีกกลุ่มนึงแทงสนุกอยู่ที่โต๊ะครับ
และอีกกลุ่มนึงนั่งเสพยาเสพติดอยู่อะค่ะ สุดท้ายแล้วตำรวจรวบตัวไว้หมดทุกคนเลยนะ
ในภูวิลล่าสองหลังสามสิบหกรายผู้ชายยี่สิบผู้หญิงสิบหกครับ
เรื่องต้นพบยาเสพติดกัญชาเคตามีนแล้วก็อุปกรณ์การเสพจำนวนนึงค่ะ
ก็ต้องนำตัวทุกคนไปตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ผู้อำกับการสพห้วยใหญ่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะดำเนินคดีกับวัยรุ่นทั้ง สามสิบหก คนนี้อย่างแน่นอน
ความผิดฐานฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินห้ามมั่วสุมชุมนุมหรือรวมตัวที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ใครฝ่าฝืนเนี่ยนะคะก็จะต้องโดนโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนประเด็นคดียาเสพติดเนี่ยเดี๋ยวตรวจหาสารเสพติดแล้วก็จะลงโทษเป็นเฉพาะรายไปที่ตรวจเจอสารค่ะ
พวกนี้ไม่กลัวเลยนะฮะ นะไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวว่าโอ้โหจะติดโควิดจะติดโรคติดต่อ นั่นน่ะสิ
ไม่กลัวอะไรเลย นะต้องขยายผลถึงคนที่ให้เช่าบ้านด้วยนะฮะ คือให้เขาเช่าบ้านแล้วต้องไปดูด้วยนะ อืม
ใช่คือถ้ามากันเป็นกลุ่มใหญ่ขนาดนี้แล้วขอเช่าภูวิลล่าสองหลังคือเอาจริงมันมันไม่ได้อยู่แล้วในพื้นที่
คือเจ้าของบ้านยังไงก็ต้องมาดูบ้างว่าเขาเช่าเขาทำอะไรกันเด็กวัยรุ่นมาเยอะขนาดนี้ใช่ไหมฮะ